ช่วงนี้ติดตามประเด็นด้านการเมืองกันนะคะ
ก็เกือบจะครบหนึ่งปีที่สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
ได้เร่งทำแผนในการปฏิรูปด้านต่างๆ สิบสอง ด้านต่อจากสปชแล้วนะคะ
ซึ่งก็มีระยะเวลาจำกัดตามรถแมพของรัฐบาล
หลายเรื่องก็ถือว่าได้รับความสนใจจากประชาชนพอสมควรค่ะ
วันนี้เราจะพาไปตรวจดูว่าการปฏิรูปแต่ละด้าน
มีความคืบหน้าไปแล้วมากน้อยเพียงใดไปติดตามจากรายงานค่ะ
ใกล้จะครบหนึ่งปีในเดือนตุลาคม
ที่สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือสปท.
รับไม้ต่อเข้ามาทำหน้าที่ศึกษาแนวทาง
และผลักดันการปฏิรูปประเทศ สิบเอ็ด ด้าน
ต่อจากสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.
ครั้งนี้เพื่อให้การปฏิรูปเดินหน้า
สอดคล้องกับแนวทางการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล
นายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้สปท.ต้องรายงานความคืบหน้า
รายงานปฏิรูปทุก สิบห้า วัน
ซึ่งตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพัน

สปทได้ทำแผนปฏิรูปและข้อเสนอแนะการปฏิรูปประเทศไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้า เรื่อง
ส่งคณะรัฐมนตรีแล้ว เก้าสิบสาม เรื่อง
การบ้านที่สปทดำเนินการในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้น
หากแยกรายด้านทั้ง สิบสอง ด้าน
จะพบว่ามีแผนปฏิรูปที่ผ่านความเห็นชอบจากที่ประชุมสบท.
และส่งให้คณะรัฐมนตรีเป็นจำนวนมาก
ซึ่งยังถือว่าอยู่ในเป้าหมายที่สพทตั้งไว้
พร้อมทั้งยังมั่นใจว่าจะคลอดแผนปฏิรูปออกมาได้มากที่สุด
หากแยกตามด้านจะประกอบด้วย
ด้านการเมืองจำนวนสองเรื่องอาทิ
การเลือกตั้งที่สุจริตและเที่ยงธรรม
ด้านบริหารราชการแผ่นดิน สี่ เรื่องอาทิ
การปฏิรูปโครงสร้างองค์กรภาครัฐ
ด้านกฎหมายกระบวนการยุติธรรม สี่ เรื่องอาทิ
การวางแนวทางมาตรฐานการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจ
ด้านการปกครองท้องถิ่น สี่ เรื่อง อาทิ
ร่างพรบว่าด้วยการลงคะแนนเสียงเพื่อถอดถอนผู้บริหารท้องถิ่น

แผนปฏิรูปเร่งด่วนการแก้ปัญหาการประกันคุณภาพการศึกษาภายใน
และการประเมินคุณภาพการศึกษาภายนอก
โดยด้านนี้ถือว่าทำแผนปฏิรูปออกมามากที่สุด

ผลักดันแผนออกมาได้ทั้งหมด เจ็ด เรื่อง อาทิ
การปฏิรูปเศรษฐกิจดิจิทัล

ผลักดันร่างพรบกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
ด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม แปด เรื่อง อาทิ
ระบบการแพทย์ฉุกเฉินก่อนถึงโรงพยาบาล
ด้านสื่อสารมวลชน สาม เรื่อง อาทิ
การแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่
ประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์

เป็นมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ

ด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตสองเรื่องอาทิ
ข้อเสนอร่างพรบจัดซื้อจัดจ้าง
ทั้งหมดเป็นแผนปฏิรูปที่สปทได้ทำออกมาในระยะเวลาหนึ่งปี
ซึ่งแม้การปฏิรูปหลายด้านจะยังไม่ค่อยได้เห็นเป็นรูปธรรม
ตามความรู้สึกของประชาชน
แต่ทั้งหมดถูกนำส่งให้คณะรัฐมนตรี
และรองนายกรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง
เพื่อรอการส่งต่อให้กระทรวงต่าง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน